เป็นไฟไหม้บ้านที่อ่างทอง
แล้วมันมีระเบิดเสียงระเบิดบึ้มดังมาจากคัทเอาท์

แล้วแม่ไม่ได้ใส่รองเท้าย่ำมากับไฟ

รอดค่ะ ใช่แต่ว่าไฟก็คลอกเท้าแม่แล้วก็สภาพบ้านเป็นแบบนี้เลย โล่งใจ
ชาวบ้านต้องหลบมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ
ไฟไหม้บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
มันไหม้ที่บริเวณชั้นบนของบ้าน
เพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งเป็นไม้ครึ่งหนึ่งเป็นปูนนะนะ

ถึงจะดับไฟได้แต่คุณผู้ชมดูสิเมื่อกี้
ข้างบนคือเหลือเป็นแต่โครงแบบนี้
โดนไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะชั้นบน
ลูกสาวคือนางสาวสุพัชชาปรุงสุข

เป็นเสียงระเบิดที่คัทเอาท์ไฟตรงชั้นสองก่อน
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละไฟมันลุกไหม้ขึ้นมา
หนีออกมาพร้อมกับคุณแม่ค่ะคุณแม่สุรินจันทร์ส่องแสง
อายุหกสิบสองปีแล้วนี่คือคุณแม่ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยจังหวะนั้นมันจะต้องหนีตายเอาชีวิตให้รอดก่อน
ไม่ได้หยิบข้าวของไม่ได้สวมรองเท้าไฟน่ะก็

กลายเป็นว่าเท้าแม่เป็นแผลผู้พองไปหมดเลย

เพื่อนบ้านก็ต้องช่วยดูแลเอายาดมให้ดมพัดให้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวคุณแม่แล้วก็ลูกส่งที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ตำรวจที่สพเมืองอ่างทองเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเมืองอ่างทอง

ก็พยายามแหละ ต้องเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน

ก็ต้องเรื่องของการจัดหาที่พักให้ ในการอยู่ชั่วคราวก่อนครับ
แล้วก็ต้องดูแลเรื่องมาตรการการเยียวยาต่อไปด้วยนะคะ
โอ้โหวอดข้างหลังแบบนั้นอยู่ต่อก็คงไม่ได้แล้วนะฮะ